ที่ไม่อยากให้พลาดเลย ไม่ใช่ ไปหาเรื่องราวดีๆนี่แหละแหมคุณเห็นหน้าดิฉัน ไปหาอะไรกินเหรอ
ที่มันเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงขอโชคขอลาภเขาถึงต้องขนานนามว่าคุณเจ้าแม่ใบตอง โอ้โหคุณพูดมาสักขนาดนี้แล้วไม่พาไปไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมค่ะสิ้นเดือนแล้วไปบุกเกาะค่ะ
คำชโนธวังนาคินกันค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะ รถติดมาก อะไรจะขนาดนั้น ติดมากจริง

ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมากัน
คือคนแน่นตั้งแต่ทางเข้ายาวไปจนถึงจุดบริเวณจุดที่ไหว้ต่าง
อันนี้คือด้านในนะคุณผู้ชมด้านในศาลนะฮะ
ก็คนแน่นมากเหมือนกันต้องต่อคิวรอ
แต่ว่านานแค่ไหนก็จะรอ

มาแบบแน่วแน่ก็จะรอไม่
ท้อด้วยแรงศรัทธาที่แต่ละคนเนี่ยเขามีแล้วก็มากัน
คุณเห็นไหมนี่เป็นต้นชะโนดนะที่นั่นคือต้นชะโนดเขาสูงมาก
ที่มันสูงมากเนื่องจากว่าต้นมันเยอะ
มันก็จะแย่งกันสูงเพื่อรับแสง

คือบางคนนี้เขาไปนะรอไม่ไหวก็มีเหมือนกัน
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ไหวจะหยุดนะ
เขาจะไปเห็นต้นชะโนธใช่ไหม

เขาก็เอาละกันเข้าไปไม่ถึง
ขอกันตรงต้นชะโนดด้านหน้าด้านเนี่ยตรงหน้าศาลนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชม

เห็นคนมันแน่นเกินไปเดินเข้าไปที่ต้นมะเดือไม่ไหว

เอาต้นใกล้ไปก่อนแล้วกัน

ไอ้เขียวตะไข้น้ำติดติดมือเลยนะ

คือต้นชะโนดที่นั่นมีเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าจุดที่เขาไปขอโชคขอลาบกันก็คือบริเวณต้นมะเดือยักษ์
ซึ่งมันจะต้องเดินทางเข้าไปอีกนิดนึง

ใกล้สารพ่อปู่แม่ย่านี่แหละง่ายไปเลยแล้วกัน

ที่คุณชนะบอกว่าถูไปแล้วยังไงตอนนี้

เกลี้ยงหมดแล้ว ให้ดู
ให้ดูดูภาพกันไปดูทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าคุณจะดูกันทำไมรูปนี้

เอาไปดูอย่างอื่นกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลานะสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

ปฐุมามาทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคกันนะคะที่สำคัญแต่ละคนเนี่ยตั้งใจมา
กันอยู่ไงก็จะต้องเห็นขันน้ำมนต์
เห็นอะไรน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ใช่ไหมที่
ประชาชนเข้ามาดูกันนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะว่ายังไงอะไรกันบ้าง

ให้ดูภาพชัดกันหน่อย

เห็นอะไรกันบ้างไปดูค่ะ

จับเวลาจับเวลา โอ้โห

โอ้ยหมดเวลายัง
ต้องแล้วคือคำชโนธเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
เพราะว่าจริงแล้วที่นี่เนี่ยหลายคนเข้าไปขอพรเรื่องอื่น
ก็เลยเป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมดู
บรรยากาศในช่วงนี้สิ้นเดือนวันหยุดยาว
คือต้องถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไป
นี่แหละหนึ่งในล้านที่ไปในแต่ละปี
ก็คือน้องใบตองนี่แหละฮะ คือไปมาแล้วครั้งหนึ่งไปมาแล้วด้วย

ไปอยู่ใกล้ๆนั้นอย่างเงี้ย ให้ดิฉันว่ายน้ำข้ามเกาะไปเหรอคุณก็แม่ แซวเล่น